เมื่อวานมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวจากหลายฝ่ายนะคะ

ไม่ได้เป็นเจ้าของเป็นเพียงเพื่อนสนิทเท่านั้น
แล้วก็มีกรณีของทางเลขานุการเจ้าของโครงการตลาดมารินพลาซ่า
นำกระเช้าไปเยี่ยมเจมส์บอนด์ที่เขาเป็นผู้เสียหายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
คนเขาก็ไปคุยไปขุดประวัติเลยนะ
เขาบอกว่าอ้าวก็แต่ก่อนคุณอุ้มลักษณะเคยแนะนำ
คนที่เอากระเช้าไปเยี่ยมเนี่ยเป็นเลขาคุณบอลแฟนคุณอุ้มนั่นแหละ
แล้วมาบอกว่าเป็นเลขาเจ้าของโครงการตลาดได้ยังไง
คนก็ไปคุยอีกคลิปเก่า
แล้วก็เป็นคลิปที่มันไม่ค่อยตรงกับที่คุณอุ้มมาตั้งโต๊ะแถลง
ใช่ ใช่มีคลิปก่อนหน้านี้ คือคลิปก่อนหน้านี้
ชาวเน็ตเขาก็พยายามนะ ใช่ที่มันต่างกันมาก

ชครับ อยู่ชั้นไหน ชั้นห้ามารินสกาย ชั้นห้า ดาดฟ้าเลยนี่ไง อืม อ้าวก็ไหนบอกไม่ได้เป็นเจ้าของไง ไม่
ไม่น่าได้ยินเราได้ยินชัดตรงกันถูกไหมเมื่อกี้

คือนายธนิน ที่ออกมาชี้แจงว่าผมนี่แหละเจ้าของ ครับ
บอลเนี่ยไม่ได้เจ้าของไม่ได้หุ้นด้วยเป็นแค่เพื่อนสนิทผมเท่านั้น
คนก็เลยอ้าวแล้วคลิปเมื่อกี้คืออะไรทำไมคุณบอลบอก
นั่นนั่นคือบอลจริงใช่ไหมในคลิปบอลแล้วคุณอุ้มจริงเลยใช่ไหม ใช่สิ
เนื้อหาในคลิปนะคะมันสวนทางกันค่ะคุณผู้ชม
คำแถลงของนายธนินเลิศอำรุงกุล
และบอลกฤษณะไม่ได้เป็นหุ้นส่วน
แล้วก็สวนทางกับคำแถลงของคุณอุ้มเองด้วยนะคะ
ชื่อดังมีการโพสต์คำบอกเล่าของพยานอีกรายหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
เขาอ้างว่าเขาได้เห็นนายอิสราชนุวัฒน์วันคาวิสันหรือเจมส์บอล
เดินมาจากห้องน้ำแล้วก็ไปนั่งที่โต๊ะ
จากนั้นเนี่ยกาด สามถึงสี่ คนจากโต๊ะของกลุ่มดาราเดินเข้าไปหา
แล้วก็คุยกันสักพักหลังจากนั้นรุมทำร้ายกันค่ะ
เจมส์บอลเนี่ยถูกลากออกมาจากโต๊ะไม่มีใครห้ามเลยนะคะ
มีแค่ผู้ชายแต่งตัวดีคนนึงคาดว่าคือบอลแฟนคุณอุ้มค่ะ
ตะโกนคุยกับกลุ่มกาด แต่ยิ่งตะโกนเหมือนกับเหตุการณ์กลับยิ่งรุนแรงมากขึ้น
และหลังจากนั้นก็เห็นกลุ่มผู้ชายคาดว่าเป็นนักศึกษานะคะเข้าไปช่วยไว้
พยานรายนี้อ้างว่าเจมส์บอลเนี่ยไม่ได้มีอาการมืนเมาอะไรเลย
เพียงแต่อาจจะไปพูดจาทวงสิทธิ์ในการเข้าห้องน้ำก็เลยเกิดความไม่พอใจขึ้น
คืออย่างที่เรารู้กันคือเจมส์บอลเนี่ยเขาจะไปเข้าห้องน้ำ
แต่มีกาดไปห้ามบอกว่ามีดาราเข้าอยู่
ใช่เขาก็เลยไปเข้าห้องน้ำผู้หญิง
เขาก็เลยรู้สึกว่ามันทำไมต้องมากระทบสิทธิ์ของเขาที่เขาจะเข้าห้องน้ำด้วย

อ้างว่าเป็นภาพจากเฟซบุ๊กของหนึ่งในกาด
คนที่ร่วมทำร้ายร่างกายเจมส์บอลนะคะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา อ๋อ
แต่ทำไมเจ้าของร้านบอกว่ากล้องวงจรปิดเสียมาร่วมสองเดือนแล้ว
ถ้าเกิดย้อนกลับไปสองเดือนแล้วก็น่าจะเสียตั้งแต่กันยา
นี่ ยี่สิบเอ็ด ตุลายังมีโพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่เลย
ผ่านมาก็เดือนนึงนะ ไหนบอกว่าเอากล้องเสียมาสองเดือนแล้ว นี่ เขาก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะค่ะ นั่น สิคะ
ประเด็นการขุดคุยยังไม่หมดคุณผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยนางสาวพานุมาตรอุดมขันติกูลเขาแสดงตัว
นำกระเช้าไปเยี่ยมเจมส์บอลที่โรงพยาบาล
แต่ชาวเน็ตเขาก็ไปคุยขุดคลิปเก่าค่ะ
ดาราสาวคุณอุ้มเคยแนะนำนางสาวพานุมาตรคนนี้
ว่าเป็นเลขาส่วนตัวของแฟนตัวเอง

นี่ไงคุณอุ้มพูดว่าเป็นเลขาของพี่บอล นะคะ ครับ
นอกจากนี้ค่ะแฟนเพจภาคีคนฮักเจียงใหม่
แล้วก็ตั้งข้อสงสัยแบบนี้ค่ะบอกว่า
ทำไมร้านนี้เปิดใกล้กับรั้วมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้

แล้วก็นำประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี
เรื่องกำหนดสถานที่หรือบริเวณห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล
รอบสถานศึกษา สามร้อย เมตร มาลงเอาไว้ด้วย

ยังไม่จบเพราะว่าปกติตามกฎหมาย

ไม่ใครก็ใคร ไม่ใครก็ใครที่
ที่จะต้องหาคำชี้แจงที่กระจ่างชัดให้กับสังคม

ที่มีประเด็นขุดคุยมาให้เราได้รู้ข้อมูลมากขึ้น
ตำรวจเองก็ทำงานง่ายขึ้นด้วยเพราะว่ามีพยาน